ถามคุณผู้ชมแล้วก็ถามคุณสองคนด้วยดีกว่า
ปกติเวลาคุณถ่ายรูปเซลฟี่วันหนึ่งเนี่ย

ส่วนน้องพิมพิมประพาบอกเลยว่า

กาแฟผมที่กินแก้วแรกเนี่ย

ยังไม่ได้ทันทำทำอะไรเลย

ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย ดูดูดูดูดู

เนี่ยเป็นยังไงถึงขั้นที่คุณแฟนบ่นแล้วนะ
กาแฟจากร้อนก็นู่นได้กินเย็นนู้นล่ะ

เป็นยังไงเถียงไม่ออกสักคำได้แต่ยิ้มไปหัวเราะไปนะ
จำนวนด้วยหลักฐานคือคลิปนี้เป็นคลิปที่แทนใจเหล่าหนุ่มที่ต้องรับบทช่างภาพประจำตัวให้แฟนสาวคุณผู้ชม
คือเต็มใจทำให้แหละแต่บางทีร้อยรูปแล้วนะเตงผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงยังยังไม่พอใจยังไม่เลิกถ่ายอีกค่ะ
ซึ่งวันก่อนค่ะพิมเนี่ยก็มีคิวมาร่วมเดินแฟชั่นก็เลยให้สาวพิมมาแก้ตัวหน่อยเนี่ย
ตามที่แฟนว่าเนี่ยจริงหรือเปล่ามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเอง
ก็คือถ่ายรูปจนแฟนไม่ได้ทานข้าวกระโปรงกาแฟ

เออนะโดนบ่นอุบสหูอื้อหูชากันไปเลยนะ
ผ่านคลิปที่ลงมาแบบนี้มันจริงไหมพิม
รวมถึงตอนนี้สายสืบโซเชียลรู้ชื่อหวานใจสาวพิมแล้วนะคะ
แล้วก็โยกระมั่วไปหมดเลยไม่รู้ไอซ์ไหนคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปถามพิมหน่อยดีกว่าตกลงแฟนพิมไอซ์ไหนอะ

แฟนพิมเป็นตัวแทนของผู้ชายทั้งประเทศไปแล้ว
ถือกล้องอยู่แล้วนางอยากแกล้ง
คือจริงนางไม่ได้จะบ่นอะไรจริงจังหรอก
แต่เห็นว่ามีกล้องอะจนถึงเวลาเอาคืนแล้วอะไรอย่างนี้เอาซะหน่อย
มีคลิปก็ขำอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าเถียงไม่ได้
พูดชื่อเรียกกันปกติอะไรอย่างนี้
การค่ะไม่ไม่ใช่ไอซ์ในวงการ อะไม่ใช่ไอซ์สรัญยูไม่ใช่ไอซ์สึด้วยนะคะเอาเป็นว่าไอซ์นอกวงการ
ไม่ใช่ไอซ์ในวงการแต่ทุกวันนี้คุณไอซ์ได้ทานกาแฟร้อนบ้างยังคะ ถ่ายรูปอยู่อย่างเดียวเลยเออ เออเอาที่แน่ๆแฟนเขาชื่อไอซ์ก็แล้วกันนะ